ว่ากันไปสัญชาติยานเนาะสัตว์นะ
ที่จังหวัดกระบีหนอนผีเสื้อนับร้อยนะคะ
บุกไปยึดต้นไม้หน้าบ้านจนชาวบ้านบอกโอ้โหเก็บทิ้งทุกวันไม่หวั่นไม่ไหวแล้วจ้า
โอ๊ย ลำบากจริงคุณดูนี่ เยอะมากนะ เยอะ ไหนอะ
ที่บ้านเลขที่หนึ่งสี่สองซอยขนมหวานหมู่หนึ่งตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่คุณดู
น้องใบตองไอ้หนอนไอ้หนอนพันธุ์มันเหมือนในโฆษณายุคนึงสมัยหนึ่งที่ดัง
นั่นแหละชิเมโจไตอะนั่นแหละ มันคือหนอนผีเสื้อไงคุณหนอนผีเสื้อเป็นแบบเป็นฝูงเลยอะ หนอนชาเขียวอะ นี่อย่างเงี้ย
บุกยึดต้นดอกแก้วอะคุณดูนะ
คือเจ้าของบ้านถ้าเจอเขาต้องจับทิ้งไงคุณนึกออกไหมต้องคอยเก็บออกจากบ้านอะ
ถ้าปล่อยไว้คุณเนี่ยหมดแป๊บเดียวมันกินเก่งจริงนะ
หมดเลยใบไม้เกลี้ยง นึกว่าฤดูใบไม้ผลิ

ซึ่งแต่ละวันเขาบอกว่าเขาเก็บมันออกมาได้หลายสิบตัว
บางวันเป็นร้อยตัวโอ้โหคุณขออภัยถ้าเกิดใครกลัวหนอนนะ
ภาพนี้บางคนกลัวคือกลัวมากเลยนะ

คือฝูงหนอนผีเสื้อนี้ค่ะมันมาอยู่ที่ต้นดอกแก้วเนี่ยประมาณห้าวันได้แล้ว
นับเป็นร้อยตัวแล้วต้องรีบเก็บออกมาเพราะว่าเกรงว่ามันจะกินใบจนหมดต้น
ซึ่งหนอนพวกนี้บอกแล้วดิฉันบอกแล้วว่ามันกินเร็วและกินจุมาก
บางตัวตัวใหญ่เกือบเท่านิ้วโป้งอะจริงคุณอันนี้จากประสบการณ์ตรงเลย
ส่วนบางตัวเนี่ยมันก็แบบคือนึกออกไหมมันก็มันก็กินไม่ทันเพื่อน
มันก็ เล็กบ้างใหญ่บ้างสลับกันไปแต่
ยังคือคุณเดี๋ยวหนอนมันจะเป็นดักแด้

เคยเรียนแต่ตอนนี้ลืมหมด
มันคือวงจรชีวิตของผีเสื้อนี่แหละ
ช่วงฤดูขยายพันธุ์ของผีเสื้อเนี่ยค่ะ

ใช่ป่ะมันก็เออขนลุกอะมัน
จริงมันก็ไม่มีพิษไม่มีอันตรายอะไรหรอก
แต่ว่ามันก็เหมือนเป็นศัตรูพืช
ว่าง่ายคือถ้าคนที่ปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้

คุณบ้านดิฉันมีตัวสองตัวมันหมดเลยนะ

แล้วมันก็จะอือออกมาใช่ไหม

คือถ้าเกิดเดินออกมาหน้าบ้านแล้วเห็นที่พื้น

เออต้องแบบแหวกหา

จริงคือสมัยก่อนเคยเก็บใส่ขวดให้มันเป็นผีเสื้อ

เอาใส่กล่องแต่ต้องเจาะรูนะ

ต้องเชื่อเขาเขาสายเกษตร ใช่

ส่วนเมลอนเดี๋ยวจะซื้อไหมล่ะ

ก็เห็นมันออกผลมากลายเป็นแตงโมเฉยเลย
คุณชนะ